เรื่องไหนใหญ่กว่าเรื่องของโควิดอีกแล้วนะคะ
โอมิครอนเมื่อวานนี้คุณอนุทินชาญวิรากูล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ท่านออกมายืนยันตัวเลขแล้วนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
ทำใจดีไว้นะ ผู้ป่วยโอมิครอนในบ้านเรามีทั้งหมด
ร้อยกับอีกสี่รายกระจายไปแล้วในเก้าจังหวัดนะคะ ใจเย็นๆ
กระจายไปแล้วในเก้าจังหวัดไอ้ร้อยกับสี่รายมีเพียงสองราย
ที่พบเป็นการแพร่ระบาดภายในประเทศก็คือติดกันเอง
ร้อยสองรายที่เหลือน่ะคือเป็นเชื้ออิมพอร์ตนะคะ
นำเข้ามาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังกันตอนนี้ก็คือเรื่องของการควบคุมโรคมาตรการต่างๆยังคงต้องเข้มงวดแล้วก็เข้มข้นเนี่ยนะคะ อืมตอนนี้คุณอนุทินบอกว่ามีการตรวจ
สะสม๑๐๔รายแล้วก็กำลังติดตามผู้สัมผัส

ข้อมูลทางการแพทย์ระบุว่าสายพันธุมิครอน
อันนี้คุณอนุทินบอกนะคะอันนี้ข้อมูลทางการแพทย์
ซึ่งทั่วโลกก็รับรู้กันแบบนี้เหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าเทียบสายพันธุโอมิครอนกับเดลต้า

น่ากลัวกว่าเดลต้าประเด็นเดียวเท่านั้นคือ
มันแพร่กระจายเชื้อได้เร็วติดเร็ว
แต่อาการไม่ได้รุนแรงกว่าเดลต้า
เพราะฉะนั้นอย่าตื่นตระหนกกันนะคะ
แต่คุณอนุทินบอกว่าเพื่อความไม่ประมาท
อยากให้ประชาชนรีบเข้ามา

ไอ้เข็มหนึ่งภูมิคุ้มกันเข็มที่หนึ่ง

สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้เราได้มากขึ้นนะคะ
ส่วนตัวเลขร้อยกับสี่ราย
ที่ติดเชื้อโควิดสายพันธุมิครอนนะคะ
เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ท่านบอกว่าร้อยสี่รายอย่างที่บอกไป
ติดเชื้อภายในประเทศก็คือแพร่ระบาดกันเอง

รายแรกเป็นภรรยาคนไทยที่อาศัยอยู่ที่จังหวัดปฐุมธานี

ซึ่งเป็นนักบินชาวโคลัมเบียที่ไปบินกลับมาจากไนเจรีย

ส่วนรายที่สองเป็นลูกเขยอยู่ในจังหวัดอุดรธานี
นี่ก็ไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศเหมือนกัน
แต่ไปรับเชื้อไปติดเชื้อมาจากพ่อตาแม่ยาย

ซึ่งพ่อตาแม่ยายตอนนี้
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง

ส่วนผู้ที่ติดเชื้อโอมิครอนที่เดินทางมาจากต่างประเทศนั้น
ธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ท่านบอกว่า
หลักแล้วก็เป็นคลัสเตอร์คณะแสวงบุญที่กลับมาจาก

โดยทางสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี

กลุ่มเหล่านี้อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี
ของเพจที่เป็นทางการของเขานะคะ
บอกว่าสรุปยอดผู้ติดเชื้อคลัสเตอร์นี้

แก่นนทบุรีปฐุมธานีพระนครศรีอยุธยา

ทั้งหมดที่อ่านมานี้ก็คือเป็นกลุ่มคลัสเตอร์แสวงบุญ

ในส่วนของภาคใต้ดูภาคใต้หน่อย
ภูเก็ตพบผู้ติดเชื้อสายพันธุมิครอนแล้ว

นอกนั้นเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

พบนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติติดเชื้อโอมิครอน
เดินทางผ่านท่ากาศยานานาชาติเกาะสมุยสามรายด้วยกัน

สรุปแบบนี้ถ้าเกิดนับนิ้วดูนะคะ
โควิดสายพันธุมิครอนกระจายไปแล้วทั้งหมดเก้าจังหวัด

อุดรธานีขอนแก่นนนทบุรีปฐุมธานี
พระนครศรีอยุธยานครราชศรีมา
กรุงเทพภูเก็ตสุราชธานีนะคะ
แต่อย่างที่บอกไปแล้วค่ะอย่าเพิ่งตื่นตระหนกได้ทุกคนช่วยกันตระหนักนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าดูตัวเลขเนี่ยย้ำอีกครับ
คนเท่านั้นที่เป็นการแพร่เชื้อภายในประเทศนะคะนอกนั้นก็รับเชื้อมาจากข้างนอกหมดเลยแล้วตอนนี้สบคเองก็มีมาตรการคุมเข้มแล้ว
แล้วก็ไม่ได้รับนักท่องเที่ยวรายใหม่มาแล้วด้วยนะคะ
แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราฝ่าฟันเรื่องของอุปสรรคของโอมิครอนได้คืออะไรคะ

วัคซีน วัคซีนยังเป็นพระเอกสำคัญนะคะ ตัวเลขเมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง ธันวาคมค่ะ ใช่
ฉีดรวมไปเกือบสี่แสนนะคะเข็มหนึ่ง สอง สาม สี่ตามปรากฏหน้าจอนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ในประเทศเราฉีดไปแล้วเท่าไหร่คะ

ล้านกว่าแต่ถึงกระนั้นก็ตามตอนนี้โฟกัสเข็มสองน่าจะลำบากแล้ว
ควรโฟกัสไปที่เข็มที่สามด้วย นะคะเพราะเข็มที่สามนี่แหละจะไปเพิ่มภูมิให้กับเรา ครับ
อย่าลืมนะคะว่าสายพันธุมิครอนเนี่ยมันลดภูมิในร่างกายเราด้วย นะคะ ครับ อืม